สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
วันนี้จ้าจ๋าได้มีโอกาสมาทำจิตอาสาค่ะ

เป็นสุนัขที่ไม่มีครอบครัว
ถามว่ารักสัตว์ขนาดไหนเนี่ย

เพราะว่าจ๋าเองก็คลุกคลีกับสัตว
สำหรับสุนัขเนี่ยค่ะที่บ้านจะจัดเลี้ยงตัวหนึ่ง
แต่ถ้าระบุไปที่สุนัขหรือหมาเลยเนี่ย
จ๋าเคยโดนหมาตัวเล็กๆ พันพันปักอะค่ะ พันหน้าย่น

แต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยค่ะก็เริ่มทำความเข้าใจ

ถ้าคนดูแลสั่งอะไรให้ทำ
ก็จะทำทุกอย่างเลย

ที่จะมาทำจิตอาสากับสุนัข

คือมาที่นี่ได้สองอย่าง
ถึงเวลาให้อาหารแล้วค่ะนี่

วันนี้จะได้รับการเมตตาจากพี่นิ่มอย่างสูงมากเลยค่ะ
งานเบามากเบากว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ทำความสะอาดราง แล้วก็ถังน้ำซึ่งที่นี่เนี่ยสะอาดมาก
เวลาเราให้อาหารเนี่ยเราจะเห็นแววตาของเขา
คือหลายๆครั้งหลายๆตัวนะจะเห็นแล้วจะโอ้โห
แววตามันมันละห้อยจังเลย
แต่จ๋าประทับใจลูกหมาสองตัวมากเลย
ที่มันซ่ามันโอ้โหแบบตะกุยตะกันเหมือนอยากมีเพื่อนเล่นนะคะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะจ๋าก็รู้สึกดีมากประทับใจมากค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยพี่นิ่มมากอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนหันมาสนใจ
หันมาเห็นว่าการดูแลสุนัขมากมายขนาดนี้ไว้ด้วย
การที่เราจะต้องเลี้ยงเราควรจะดูแลให้ได้ตลอดรอดฝั่ง
ไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นภาระของคนอื่นค่ะ
ซึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างมันช่วยเหลือกันได้อยู่แล้ว
ขอให้เรามีความคิดที่ดี มีความตั้งใจที่ดี
สังคมของเราก็จะเป็นสังคมที่ดี มีแต่การเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ